บางคนบอกอารีรัฐคืออะไรคือใคร
ตอนนี้เธอกำลังเป็นไวรัลมากในโลกโซเชียล
ด้วยความขยันของเธอทำเอาเจ้านายวาวุ่น
จะเป็นยังไงอารีรัฐคือใคร
ไปทำความรู้จักกับเธอเลยจ้า

พรุ่งนี้วันอังคาร
พรุ่งนี้วันหยุดนะพรุ่งนี้ร้านหยุดหนึ่งวันนะ

พรุ่งนี้วันหยุดพักผ่อนพรุ่งนี้ต้องหยุดพักผ่อนหนึ่งวัน

จะมาทำไมพรุ่งนี้อยู่พรุ่งนี้นอนพักผ่อน

มาทำไมพรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้วันหยุด
แล้วไงก็จะมาไง

ไม่หยุดมาพรุ่งนี้มา เหนื่อย

คือเจ้านายบอกแล้วว่าพรุ่งนี้วันอะไร

เออหน้าตาเขาจริงจังว่าเขาจะมาทำงานจริง
แล้วคลิปนี้เลยกลายเป็นไวรัลคุณ
มีคนแชร์คนพูดถึงเยอะมากนะ

ระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง ยังไง
ด้วยข้อความแบบน่ารักอะนะ

พร้อมกับคลิปที่นายจ้างเนี่ยขอร้อง ว่า
ให้อาริรัตน์หยุดงานเถอะวันหยุดนะวันหยุดของร้านด้วย
แต่อารีรัฐก็เถียงขาดใจ
ร้านปิดก็จะมามาทำอะไรมาทำความสะอาดไง

กรมแรงงานช่วยนายจ้างด้วยเถอะ

นายจ้างไม่รู้จะจ่ายยังไงทำงานขนาดนี้
เขามาเขาไม่ได้หวังว่าจะต้องจ่ายเพิ่มด้วยนะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยตามหาอารีรัฐเลยค่ะ
จนไปเจออารีรัฐคนนี้
เธอเป็นลูกจ้างร้านลูกชิ้นยายพา
เป็นลูกชิ้นยืนกินเจ้าดังในจังหวัดบุรีรำ

ไปพบกับคุณอารีรัฐฉัดทันอายุห้าสิบสองปี
กำลังโอ้โหขมักเม่นขายของแบบนี้เลย

เพราะว่าอยากจะตั้งใจทำงานหาเงิน

มันแค่นอนพักตื่นมามันก็หาย

เหมือนคุณชนะเลยนะ ดิฉันจำฝังใจเลย ใช่ไหม
นี่แหละคือของจริง
ใช่ประโยคที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่า
ทำงานมีความสุขวันหยุดก็ไม่จำเป็น

คือเขาอยากทำงานอยากตั้งใจหาเงิน

เช้าตื่นมามันก็หายแล้วก็ไปทำงานต่อได้สบาย

แต่ว่าก็ยังจะต้องทำงานหาเงินนะเนาะ
ก็บอกขำแหละหลังจากนี้ถ้าเจ้านายขอ
ก็คงต้องหยุดแหละสักครั้งหนึ่ง
ทำความตั้งใจของเจ้านายให้เป็นจริงสักวัน

ก็ไปถามอีกหนึ่งท่านเจ้าของร้าน

คุณอรุณศรีกำเนิดกลางอายุสามสิบเก้าปี
บอกว่าตอนที่พี่อารีรัฐมาสมัครงานเนี่ย

ตั้งใจว่าจะรับมาช่วยชั่วคราวก่อน

แค่ตั้งใจมาจ้างชั่วคราว

ด้วยความขยันของอารีรัฐนั้น
เขาก็เลยจ้างประจำตอนนี้ผ่านมาหกเดือนแล้ว
อารีรัฐไม่เคยหยุดงานเลย

ถึงแม้ว่าจะมีวันหยุดให้อาทิตย์ละหนึ่งวันก็ตาม
อารีรัฐได้ค่าแรงวันละสี่ร้อยบาท

เช้าถึงหกโมงเย็น

อารีรัฐหกเดือนวันละสี่ร้อยบาท

โหเก็บเงินเก่งนะว่าง่าย

เป็นไวรัลเลย แต่พูดถึงทำให้พวกเราเนี่ยนะ

เขาบอกว่าด้วยความซื่อของพี่อารีรัฐนี่แหละเธอ

ก็เลยไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นไวรัลขนาดนี้

คือคนเรามันทำงานมันเหนื่อยทุกคน
แต่นอนปุ๊บตื่นมาเช้าอีกแล้ว

จริงทุกคนคนทำงานนะคุณผู้ชม
ผมเข้าใจวันหยุดมันคือสิทธิ์ของเราในการพักผ่อน

ไม่ผิดอะไรถ้าคุณจะหยุดมันเป็นเรื่องปกติ ใช่
ส่วนคนนี้เขามีความสุขกับการทำงานจริง

ถูกต้องนะอย่างความสุขของเราก็คือ